มาต่อกันที่บ้านนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
หลังจากที่น้องสาวคนสวยของคุณกิฟต์ดราพดาเนี่ย
เลิกรากันไปกับพอสรันนะคะน้องเกรสนั่นเองนะคะ
หลายคนก็อยากจะรู้ถึงความสัมพันธ์ของฉันพี่น้องบ้านนี้ว่าเป็นยังไง
ก็เลยไปถามหาบูมกิดกล้องนี่แหละ
เพราะว่าบูมเป็นแฟนกับกิฟต์ตราพดาอยู่นั่นเองนะคะ

ใช่คือถามเจ้าตัวไม่ได้ก็ถามคนใกล้ตัวแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง
แล้วก็มีข่าวเมาส์มาเรื่องส่วนตัวของบูมด้วย
บอกว่าเห็นว่าร้านขนมปังของบูมเนี่ย
เพิ่งเปิดมาเปิดปุ๊บปิดปั๊บ
อะไรยังไงนะคะเดี๋ยวไปฟังบูมกิดกล้องกันหน่อยค่ะ
ไม่ได้ว่าอะไรนี่ครับไม่ได้พูดอะไร
คือเราก็ไม่ได้ถามเขาเนาะว่าเป็นยังไง
เราคุยกับเขามานานมากแล้วเรื่องนี้ว่าเขาขอไม่พูดถึง
ใช่เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นไม่ว่าจะมีข่าวอะไรหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้น
เราก็ตกลงกันเอาไว้แล้วว่าเราจะไม่พูดถึง
ปีใหม่คือจริงตอนนี้ก็มีงานแหละแต่ว่ารออยู่ว่าจะคอนเฟิร์มจะอะไรยังไง

แต่ว่าถ้าไม่มีก็คงไม่ได้ไปเที่ยวไหน
เพราะว่าวันที่หนึ่งก็มีเลี้ยงพนักงานตื่นเต้นเกิดมาไม่เคยมีพนักงานแบบเยอะอะไรอย่างนี้

แล้วก็พาพนักงานไปกินเลี้ยงไปปาร์ตี้ต่างอะไรอย่างนี้

แล้วก็ต้นปีนี้ครับประมาณปลายเดือนมกรากำลังจะเปิดสาขาใหม่ที่รามกำแหงครับ